ตอนแรกน่าจะช่วยให้สิงอมควันลดละเลิกบุหรี่ได้

แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้บุหรี่การเพิ่มภาษี

ก็คือเรื่องของการจับตามองการนำเข้าบุหรี่อย่างผิดกฎหมาย
ตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่เองนะครับตามด่านชายแดนต่าง
ต้องเพิ่มความเข้มในการตรวจตราการลักลอบนำเข้าสินค้า
บเลี่ยงภาษีโดยเฉพาะที่อำเภอแม่สายที่จังหวัดเชียงราย
ติดตามความเข้มข้นในการทำงานของเจ้าหน้าที่
ได้จากคุณดาบรินหอวัฒนกุลครับ
ขอให้เจ้าที่ทุกนายนะครับปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวัง
เจ้าหน้าที่สุรกากรอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

บริเวณแนวชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เพื่อตรวจตราและป้องกันการลักลอบนำสินค้า
และสิ่งของหลบเลี่ยงภาษี ซึ่งรวมถึงบุหรี่
หลังจากที่มีการเพิ่มอัตราภาษี
ทำให้ราคาบุหรี่ในประเทศมีราคาสูงขึ้น

นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อมาจำหน่าย
ซึ่งในช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มถึงตีห้า
เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่มักได้รับข้อมูล
จากชาวบ้านมากที่สุดว่ามีการลักลอบ

เพื่อหวังลดค่าใช้จ่ายในการขนสินค้า
หรือภาษีปากระวางที่เจ้าหน้าที่จะเก็บอยู่
ร้อยละสิบของราคาสินค้าที่นำเข้ามา
บริเวณตรงจุดนี้ค่ะก็คือจุดที่เจ้าหน้าที่เคยได้รับการร้องเรียนค่ะ
ว่ามีการลักลอบนำสินค้าหลบเลี่ยงภาษีนะคะเข้ามาในประเทศไทย
โดยอาศัยช่วงเวลาที่ด่านปิด
เกษตรมาแถวนี้ ท่าดินดำนะฮะ
มาแถวนี้ เอ่อท่าพังห้า
สภาพพื้นที่แนวเขตแดนอำเภอแม่สาย
ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนประเทศพม่าเป็นระยะทางยาวกว่า สิบสอง กิโลเมตร
ไม่ได้มีรั้วกั้นระหว่างพรมแดน มีเพียงแม่น้ำเล็กๆ
ร่องน้ำตื้นและแคบกั้นเป็นแนวเขต
ทำให้เอื้อต่อการลักลอบกระทำผิด
โดยรูปแบบพฤติกรรมในการลักลอบนำเข้ามา
จะมีทั้งรูปแบบขนแบบกองทัพมด
เดินผ่านเข้ามาทางด่านชายแดน
ลักลอบขนข้ามแม่น้ำในจุดต่าง
โดยรอสบโอกาสช่วงที่ปลอดเจ้าหน้าที่
และการลักลอบนำเข้ามาด้วยการซุกซ่อนในกระสอบ
กระเป๋าที่มีการดัดแปลงสภาพ
เพื่อซุกซ่อนของผิดกฎหมาย
ก็มันใช้เหมือนกับเคสแรกก็คือ
ก็ใช้แบบกองทัพมดเดินเข้ามาหนึ่ง
และสองก็ใช้วิธีลักลอบข้ามน้ำที่สั้น

บางทีพอรู้อยู่ว่าเวลานี้เขาจะมา

ปุ๊บส่วนใหญ่ก็จะทิ้งของอย่างนั้น
ข้อมูลฝ่ายสืบสวนปราบปรามด่านสุรกากร

มีการจับกลุ่มสินค้าลักลอบนำเข้า

เป็นคดีจับกลุ่มยาเสพติดสองคดี
สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ หกสิบหก คดี
สินค้าผิดศิลธรรม เช่น
เหล้า บุหรี่ สิ่งเทียมอาวุธ วัตถุลามก ห้าสิบสอง คดี
และสินค้าทั่วไป เจ็ดสิบหก คดี
รวมมูลค่า สิบสอง ล้านบาท

ตั้งแต่เริ่มปีงบประมาณในเดือนตุลาคม

มีการจับกลุ่ม เจ็ดสิบสี่ คดี

สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ สิบเจ็ด คดี
สินค้าผิดศิลธรรม สิบสาม คดี
และสินค้าทั่วไป สี่สิบสาม คดี

ทั้งตำรวจทหารสุรกากร

เพิ่มความเข้มข้นในการบูรณาการร่วมกัน

และการวางมาตรการเชิงรุก
ประสานข้อมูลกับพื้นที่ใกล้เคียง
เพื่อให้รู้ทันถึงรูปแบบพฤติกรรม

ทางเราเองเราก็มี

ที่จะสกรีนได้ว่ามีใครซื้ออะไรเท่าไหร่

บางทีเนี่ยถ้าถ้าเราสามารถดูตั้งแต่ต้นทางได้เนี่ย

มันมีสินค้าบางตัวที่เราจะต้องเข้มงวด
หรือตัวไหนที่เราจะต้องปฏิบัติยังไง
มันมีการเทคนิคการลักลอบยังไง

เขาจะมีวิธีการเหมือนกับจะนำหน้าเราอะ

การได้รับความร่วมมือจากภาคประชาชน

แก่เจ้าหน้าที่ยังมีส่วนสำคัญ

ลักลอบนำสินค้าหลบเลี่ยงภาษี

ซึ่งจะทำให้สามารถป้องกันและปราบปรามได้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน